คุณผู้ชมครับเรื่องของปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้าน
มีให้เห็นกันบ่อยครั้งเป็นข่าวเป็นคราวก็บ่อยครั้ง
ในโลกโซเชียลก็มีการร้องเรียนเรื่องนี้
แล้วก็โพสต์ข้อความและคลิประบุว่า
ขี่รถท้าทายและข่มขู่ผู้สูงอายุวัยเกือบแปดสิบปี
แบบนี้ได้เหรอแมนมากนะครับ

ขณะที่มีหญิงสูงวัยกำลังยืนไหว้สารพระภูมิเจ้าที่อยู่ที่บ้าน
ไม่นานนะครับชายขี่รถจักรยานยนต์ก็วกรถกลับมา

ก่อนจะหยุดรถแล้วก็เบิ้ลเครื่องยนต์

คุณป้าผู้สูงอายุก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำ
คือช่วงทุ่มครึ่งของวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เพราะมันมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากเกิดขึ้นบ่อย

เขาบอกขนาดมีรถจอดอยู่ในบ้าน
ก็มีชายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแล้วก็ทำเหมือนเดิม
คือวกรถกลับไปกลับมามาปาดอยู่หน้าประตูบ้าน
ชะลอรถแล้วก็เบิ้ลเครื่องยนต์ใส่

ของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พฤติกรรมแบบนี้โอ้ย
ทั้งแปดพฤศจิสิบห้าพฤศจิคือมันเจอคล้ายกันเลย
และลักษณะเหมือนแบบมาเบิ้ลเครื่องข่มขู่อะไรอย่างนี้

แต่ก็เลยเป็นข้อความในโพสต์ว่าขี่ท้าทายผู้สูงอายุข่มขู่แบบนี้

ไปเจ้าของคลิปเล่าให้ฟังว่าอาศัยอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์ได้รับความเดือดร้อนจากการที่เพื่อนบ้านเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ส่งเสียงดังเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านแบบนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วคุณ โดยในซอยมีผู้พักอาศัยอยู่ประมาณ หกถึงแปด ครัวเรือน โอ้โห
ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักมีเจ้าของบ้านสองหลังขายบ้าน
ย้ายหนีออกไปแล้วครับเจ้าของคลิประบุว่าชายในคลิปมักจะขี่รถจักรยานยนต์
ลักษณะดังกล่าว ในเวลาเดียวกัน เข้าออกและบ้านเข้าออกจากบ้านทุกครั้ง
แล้วก็ไม่รู้ทำไมถึงต้องมาแวะหน้าบ้านคนอื่นมาเบิ้ลเครื่องแบบนี้นะครับ
ตอนนี้เคยแจ้งความไว้ที่สนโคครามแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้
ก็เลยเอาคลิปมาแฉไว้ในโลกโซเชียลซะหน่อยนะครับ
เราไม่ได้เจอหลังเดียวไงเพื่อนบ้านเจอจนแบบไม่ไหวแล้วขอหนีดีกว่า

ตอนนี้ถ้าคุณไปดูในโลกโซเชียลนะเรื่องของเพื่อนบ้านก็มีเยอะ

จอดรถขวางหน้าบ้านเอาป้ายมาติดด่ากันนี่เยอะไปหมดเลยนะคะ
จริง ๆ อยู่กันบ้านใกล้เรือนเคียง ถ้อยทีถ้อยอาศัย ใช่ครับ
เพื่อนบ้านเป็นรั้วที่สำคัญที่สุดรั้วที่ดีที่สุด
แต่ถ้าเกิดเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน